ที่ราชบุรีค่ะโอ้โหเหตุการณ์นี้คนพูดถึงเยอะมาก
พระสงฆ์ถูกผีเข้า หมอผีทำพิธีไล่ผีให้กับพระ หรือฮะ
ไล่ผีให้พระเหรอ จริงค่ะเดี๋ยวลองไปดูนะคะ
ออกเอา ออกมา ออกมาช่วยจับเลยออกมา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

คนติดตามเป็นล้าน เขาสดผ่านเพจ
ตอนที่หมอผีหรืออาจารย์ขุนกวีศรีสยาม
อาจารย์แก้คุณสัยเสริมดวงเสริมเสน่ห์เมตตามหานิยม
ซึ่งดังมากในจังหวัดราชบุรี
ทำพิธีแก้คุณสัยให้พระรูปหนึ่ง
ที่เดินทางมาจากจังหวัดนครราชศรีมา
พระรูปนี้บวชมาสี่ปีแล้วนะคะ
แต่โดนคุณสัยบอกว่าโดนคุณสัยหรือโดนผีเข้า
พระรูปนี้บอกว่าเขามีอาการแปลก
ปวดไปหมดทั้งตัวเลยมันทุกข์ทรมานมาก
ก็เลยต้องให้หมอผีทำพิธีให้
ในพิธีกรรมนี้เขาใช้วิธีนี้ค่ะ
ใช้เทียนลนเอากริดจ่อหัว
และกดไปที่หัวเข่าของพระ
ท่องบทสวดทำให้พระดิ้นอย่างที่เห็นเหมือนกับเจ็บปวดนะคะ
แล้วก็ตะโกนด่าด้วยถ้อยคำหยาบคาย
ทำพิธีอยู่สักประมาณยี่สิบนาที
พอเสร็จพิธีอาจารย์ขุนกวียกมือไหว้ขอขมาพระ
แต่คลิปนี้คุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงบ้างคะ

ว่าพฤติกรรมของพระสงฆ์รูปนี้ถือว่าผิดหรือไม่
ผิดวินัยสงฆ์หรือเปล่าควรหรือไม่ควรอย่างไร
คุณผู้ชมลองส่งข้อความมาคุยกัน
เพราะวันนี้เราก็ส่งคารินกระมุดโยธินทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปเลยนะคะ
สำนักวิมารอสูรในพื้นที่อำเภอบ้านแพรจังหวัดราชบุรี
ก็เป็นของอาจารย์ขุนกวีที่อยู่ในคลิปอะค่ะ

ฝ่ายปกครองไปด้วยค่ะบอกขอตรวจสอบหน่อยสิ
อาจารย์ขุนกวีบอกว่าอ๋อคลิปที่เห็น
มันเป็นเหตุการณ์เมื่อสี่ธันวาคม
ก็พระรูปนี้ติดต่อเข้ามาเอง
แต่บวชเป็นพระได้สี่ปีแต่ก่อนหน้านี้โดนคุณสัยมาตลอดเลย
ก็เลยทำพิธีไล่ให้ตามวิชาศาสตร์วิมารอสูรที่ศึกษามา

แต่อาจารย์ขุนกวีก็บอกว่าขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละบุคคลนะคะ
แต่คนที่ให้ทำพิธีให้ก็คือมาหาเอง
ทุกคนมาหาเองทุกคนเลือกเองที่จะมาหาที่จะมารักษากับอาจารย์

เพราะว่ามีอาชีพหลักก็คือทำสวน
แล้วทำพิธีให้ไม่ได้คิดเงินเลยนะไม่ได้คิดเงินสักบาทเลย
อยู่ที่จิตศรัทธาใครอยากจะให้อะไรก็ให้ตอบแทนยังไงก็ได้ไม่เป็นไร
บางคนตอบแทนเป็นข้าวสารก็ยังมีเลยข้าวสารที่ได้มาก็เอาไปแจกชาวบ้านแจกคนจนไม่รับเป็นเงินด้วยซ้ำส่วนเครื่องรางของขลังที่ทำขึ้นมาก็ขึ้นอยู่
กับความศรัทธาของแต่ละคนอาจารย์ขุนกวีบอกแบบนี้ค่ะ คือคือคือหลักการผมนะผมแคร์เฉพาะคนเชื่อคนไม่เชื่อผมไม่สนใจ
เลย เพราะคนไม่เชื่อพูดยังไงเขาก็ไม่เชื่อ ผมรักคนที่รักผม ผมไม่รักคนที่ไม่รักผม ใครรักผมเราคือครอบครัวเดียวกัน เรามาหากันได้ ผมคือคนใจรักเลงนักเลงพอนะ ไม่งั้นผมคงไม่ยืนหยัดมีคนติดตามผมเป็นล้านคนนะผมให้เกียรติพระสงฆ์นะ ไม่ใช่ผมไม่ให้เกียรตินะ ผมเขาก็เกียรติเสมอ แต่มันด้วยสไตล์ของผม ถ้ามันมันไม่รักษาเนี่ยผมจะรักษาไงพี่อย่างนั้นก็ให้ยาพารากินดิ ถูกป่ะให้ยาม็อกซี่กินดิ แล้วทำไมพระไม่
กินพาราไม่กินม็อกซี่แล้วมาหาผมใหม่เพราะมันไม่หายอะ ทำไมไม่หายแล้วผมคือตัวทางเลือกของเขาอะ
ไม่ใช่เขาไปไม่ใช่เขาไม่ลองเขาลองไม่รู้กี่ที่แล้ว

ไม่ต้องเอาตัวผมไปดูคลิปของผมที่ว่ามีเป็นหมื่นคลิป
ผมกล้าท้าเลยว่าใครดูคลิปผมหมดในวันเดียวให้ร้อยล้านเลย

ผมช่วยคนมาไม่รู้กี่คนแล้วมันฐานของผม
ที่เขาพร้อมที่สนับสนุนแล้วเขารักผมมาก
มันไม่ใช่มีคือมันเป็นทั้งระดับราบย่า
ระดับที่สูงลงผมบอกว่าทุกคนเหมือนกัน
เท่าเทียมกันสำนักนี้ไม่มีการแบ่งแยกระหว่างคนจนคนรวยเพราะกูยังไม่แบ่งเลย
เงินกูไม่เคยสนเงินซื้อกูไม่ได้แต่ใจซื้อกูได้

นี่อาจารย์พูดเร็วเลยเป็นชุดเลย
นี่นะคะคุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาบอกว่าเอ๊ะจังหวะที่พระท่านร้อง
เพราะว่าน้ำตาเทียนอะไรที่หยดลงไปมันร้อนหรือเปล่าเห็นไหม
ถือเทียนแล้วก็แบบเหมือนไปวางเอาไว้ที่หัวเข่า

ค่ะนี่หยดน้ำตาเทียนลงไปแบบนี้แล้วมันก็ร้อนไงขาสั่นเลยขาสั่น
สุดท้ายลนไปลนมานิ่งเลยผีออกเลย
ส่งข้อความมาเยอะเลยว่าเอ๊ะแล้วผีจะเข้าพระเหรอ
พระจะโดนคุณสัยได้เหรอ

ทีนี้ค่ะเขาให้ข้อมูลเกี่ยวกับมาตรการป้องกันโควิดสิบเก้าด้วยนะคะ
อาจารย์เขาบอกว่าใครมาที่นี่ต้องฉีดวัคซีนครบ

ก็จะเข้ามาได้แค่รอบละห้าสิบคนเขามีเป็นรอบ

ใช่ทีนี้ทีมข่าวของเราก็สัมภาษณ์พระรูปนี้ค่ะ เขาก็คุยกับทีมข่าวของเราทางโทร ครับ
นะคะบอกว่ารู้จักอาจารย์ขุนกวีทางเพจ เฟซบุ๊ก เห็นว่าอาจารย์ขุนกวีรักษาคนที่โดนคุณใส่ได้ก็เลยติดต่อไปทำพิธีแล้วเนี่ยหายจริงๆนะ อืม
อาการปวดตัวอะไรที่มีมาโอ้โหเป็นหลายปีเนี่ย
มันหายจริงจริง ส่วนกระแสวิจารณ์ที่ถามว่าเหมาะสมหรือไม่ ครับ
พระรูปนี้บอกว่าก็เข้าใจแหละที่จะโดนวิจารณ์
แต่ถ้าไม่มาเป็นตัวพระเองก็ไม่มีใครรู้หรอกนะ
ว่าพระท่านหาวิธีรักษามาทุกทางแล้วจริงมันไม่หาย
ก็เลยต้องตัดสินใจลองเลือกวิธีนี้ดู
ทั้งแผนปัจจุบันแผนโบราณทุกอย่างแล้วมันไม่หายเหรอครับ อืม ใช่ หาหมอนวดก็ไม่หาย แต่ตั้งแต่ไปหาอาจารย์กลับมานี่ตัวเบาหมดเลยนะครับ เราไม่ได้ไปทำอะไรผิดนะเรามารักษา พระเนี่ยไม่สบายก็ต้องไปหาหมอ อาจารย์ก็คือ หนึ่งในหมอถ้าเรา
ที่มันไม่สามารถจับต้องได้ซึ่งวิทยาศาสตร์มันไม่สามารถจับต้องได้
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจารย์ขุนเนี่ย ท่านก็เมตตาว่า
ทีนี้ที่มีทั้งตำรวจทั้งฝ่ายปกครอง
ไปตรวจสอบที่สำนักตรงนี้นะคะ
ถ้าถามว่าจะไปเอาผิดอะไรเขาได้หรือเปล่า
ทางฝ่ายปกครองก็บอกว่าเอาจริงที่ไปตรวจสอบ
ก็ตรวจสอบเรื่องของมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
ทำถูกต้องภายใต้เงื่อนไขของทางจังหวัด
ของทางข้อกำหนดที่ออกมาหรือเปล่า

เพราะว่ายังไม่ได้มีข้อมูลการกระทำความผิดอะไร

ใช่แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละบุคคลจริง
ตราบใดที่ไม่ได้มีใครมาร้องเรียนฟ้องร้องว่า
เขาถูกหลอกลวงอะไรยังไงอันนี้ก็เป็นความเชื่อความศรัทธา

ส่วนพระรูปนี้เนี่ย คืออ้าว หลวงพ่อจะบอกว่าก็
แม่ก็อัตมาผีเข้าไปรักษาที่ไหนไม่หายจะให้ทำยังไง

คือผมว่าการบวชเป็นพระเนี่ย
คือพระสงฆ์หรือว่าพุทธศาสนาเนี่ยเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของ ประชาชน

เพราะฉะนั้นถ้าเอาละวันนี้หลวงพี่หายแล้วผมก็ยินดีด้วย
บอกหายเลยที่ปวดเมื่อยเนื้อตัวมาเป็นแบบหลายปี
ไม่รู้หายปวดเมื่อยจะไปปวดแผลอะไรแทนหรือเปล่าก็ไม่รู้
แต่ถ้าวันหน้าหลวงพี่ผีเข้าอีกนะ
ผมแนะนำหลวงพี่จะบอกว่าไม่อาบัติไม่ผิดอะไรยังไงก็แล้วแต่เนี่ย
เอาให้ศาสนาไม่ต้องมัวหมอง หลวงพี่ก็ศึกก่อน
ถ้าหลวงพี่อยากทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาหลวงพี่ก็ศึกก่อน
ศึกก่อนแล้วหลวงพี่ก็จะไปหากี่อาจารย์จะไปกี่โอ้โหเหนือใต้ออกตก
ไปที่ไหนก็แล้วแต่ทีนี้ไม่มีใครว่า
อย่าไปรักษาผีเข้า โดยห่มจีวรไปด้วยใช่ไหม ศึกให้เรียบร้อย
แล้วจะทำอะไรก็ได้ไม่มีใครว่าค่ะ
เสร็จแล้วก็ค่อยมาบวชใหม่ ใช่ไหม ยังได้เลย
จะได้ไม่มีใครคอลหาชาวบ้านเขาจะได้ไม่ติเตียนท่าน
คุณผู้ชมก็เลยบอกว่าโอ้โหขนาดพระยังโดนผีเข้ายังโดนคุณสัย
แล้วพวกเราล่ะจะโดนไหมเนี่ยเลยกลายเป็นยิ่งกลัวนึกออกไหมคะ
คนก็ยิ่งวิตกกังวลคนที่เขามีความเชื่อเรื่องแบบนี้ ใช่ไหม

ไม่ใช่ไปไล่ผีไปให้คนเขาไล่ผีให้ทั้งพระเหลือง
ขนาด ชาวบ้านกลัวจริงจริงบอกพระยังโดนเลยเหรอ